จังหวัดจันทบุรีค่ะมีเจ้าของโฮมสเตย์ถูกฆ่าอยู่ในห้องพักนะคะ
แล้วก็คนร้ายก่อเหตุโหดเยี่ยมนะคือใช้ค้อนทุบหัวจนหัวเละค่ะ
เลือดเนี่ยกระจายเต็มห้องไปหมดตั้งปมสังหารเอาไว้สองเรื่องนะคะ
อาจจะเป็นการชิงทรัพย์หรือไม่ก็เป็นเรื่องชู้สาว
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจสงสัยแฟนสาวของผู้เสียชีวิตอายุ ยี่สิบหก
ปีเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ว่าเขาเข้าไปในห้องพัก
เขาออกมาแล้วก็มีผู้ชายมารออยู่ด้วยคือพฤติกรรมมันแปลก
คือตำรวจสพเมืองจันทบุรีได้รับแจ้งเหตุช่วงสายวันนี้นะคะ
ว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
ภายในห้องพักของบ่อปลาลุงเป่าแอนด์โฮมสเตย์

ที่เกิดเหตุเป็นห้องพักลักษณะเป็นหลังชั้นเดียว
ของบ่อปลาลุงเป่าแอนดโฮมสเตย์ด้านในพบศพ
นายสิงเดชหรือเป่าโพธิโชธอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของโฮมสเตย์แห่งนี้
สภาพศพก็คือใส่เสื้อเชิดแขนสั้นสีขาว
ใส่กางเกงขาสั้นสีเหลืองนอนหงายจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะคะ
ปลายเท้าของผู้ตายเจอค้อนนะคะก็ค้อนตอกตะปูนี่แหละคุณผู้ชม
เหมือนกับค้อนนี้ถูกตีจนด้ามค้อนหักอะค่ะ วางอยู่ใต้หมอนบนที่นอนแบบนี้เลย
คราบเลือดยังติดอยู่เลยคุณผู้ชม
พอไปตรวจตามร่างกายของผู้ตายนะคะมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งบริเวณศีรษะจนกระโหลกแตก
เลือดกระเด็นทั่วห้องทั่วที่นอน นอกจากนี้มีรอยเท้าค่ะเป็นรอยเท้าเหยียบเลือด
ว่ารอยเท้านี้แหละเป็นรอยเท้าของคนร้ายนะคะอยู่บนพื้นกระเบื้องในห้องนอน
ตำรวจวิทยาการก็เก็บหลักฐานภายในห้องรวมถึงลายนิ้วมือรอยเท้าที่พื้น
และค้อนที่คาดว่าใช้ก่อเหตุในครั้งนี้เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุ
ตำรวจไปสอบสวนแม่บ้านของโฮมสเตย์แล้วก็เป็นคนที่พบศพเป็นคนแรกนะคะ
นางสาวมนฤดีศรีบัวอายุสามสิบห้าปี
แม่บ้านคนนี้บอกว่าช่วงสิบโมงเช้าใช้กุญแจสำรองมาเปิดห้องเพื่อจะทำความสะอาดตามปกติ
หมายเลขทะเบียนกไก่งงูเจ็ดห้าห้าสองจันทบุรีของผู้ตายไม่อยู่
ก็เลยว่าผู้ตายไม่อยู่ในห้องคิดว่าเจ้าของโฮมสเตย์อาจจะอยู่ที่อื่น
เพราะว่ารถไม่อยู่ไงฮะก็เลยไขประตูเปิดเข้าไปปรากฏว่า
อ้าวพบว่านายสิงเดชนอนอยู่บนที่นอนเลือดกระเด็นทั่วห้องไปหมด
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาค่ะ
คือสภาพเห็นทีแรกเป็นไงฮะ อืมเราก็แจ้ง ก็อย่างที่เห็นเลยพี่ ก็เลยวิ่งมาบอก อาเขา อ๋อวิ่งมาบอกเขาอืม แต่เข้าไปนี่คือไม่มีผู้หญิงไม่ได้อยู่แล้ว
ทีนี้จากการสอบปากคำพยานจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นตำรวจตั้งเป้าติดตาม
คนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตซึ่งก็คือแฟนสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวโบอายุยี่สิบหกปี
นางสาวโบคนนี้ไม่ได้ประกอบอาชีพนะคะ
อยู่กินกับผู้เสียชีวิตมาสักห้าหกเดือน
พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านใกล้ใกล้กับโฮมสเตย์
นางสาวโบแฟนสาวของผู้เสียชีวิตคนนี้พฤติกรรมน่าสงสัยค่ะ
คือช่วงตีสี่ที่ผ่านมา นางสาวโบเขาขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโฮมสเตย์
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงใครก็ไม่รู้รูปร่างสูงใหญ่นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันมาที่หน้าโฮมสเตย์
แล้วทั้งคู่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปพร้อมกัน
นี่ตีสี่นะแปดโมงกว่านางสาวโบคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาอีกรอบนึงค่ะ
แต่ว่าคราวนี้ขับรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สของผู้ตายออกไปด้วย
พฤติกรรมมันแปลกตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้ติดต่อนางสาวโบ
แฟนสาวของผู้เสียชีวิตแล้ว
โบบอกว่าติดธุระอยู่ เดี๋ยวจะมาให้ปากคำที่สภ.ครับ เมืองจันทบุรีภายในวันนี้ค่ะ
ตำรวจก็ตั้งปมเบื้องต้นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์

ต้องรอผลการสอบปากคำจากนางสาวโบอีกครั้งเพื่อนำมาเป็นข้อมูลเป็นเบาะแส
ในการติดตามหาตัวผู้ลงมือก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
ก็เดี๋ยวต้องรู้ว่าเขาจะให้เหตุผลว่ายังไง
แต่คนร้ายเนี่ยทิ้งร่องรอยหลักฐานเอาไว้เพียบไม่ยาก

จะคิดว่าในพื้นที่ในห้องที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด
เขามีบ้านข้างนะฮะ